ของสวนทุเรียนท่านหนึ่งในจังหวัดตราดตะลึงเลยว่า
ทุเรียนของเขาเองเนี่ยมันออกมาเป็นผลสีทอง
แล้วน้ำหนักมันก็ต่างจากทุเรียนลูกอื่นด้วย
ไปดูซิว่าทุเรียนลูกสีทอง

แต่ว่านี่คือมันจะเหลืองออกทองเลย
มันจะค่อนไปทางสีเหลืองเยอะกว่าสีเขียว

แต่คุณคะปกติมันจะเขียวกว่านี้
ถ้าสุกหน่อยมันถึงเหลืองใช่ไหม

เลยอะแต่เนี่ยมันคือยังไม่สุกค่ะคุณ
มันยังไม่สุกแต่มันเหลืองทองแล้วค่ะ
นี่คือสวนทุเรียนของคุณธวัชชัยติงสุวาทิศนะคะ
อยู่เลขที่แปดสิบสี่หมู่สี่ตำบลอาวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
เจ้าของสวนเขาไปพบกับทุเรียน
นี่คือทุเรียนพันธนีนะ
ออกลูกเป็นสีทองแล้วน้ำหนักห้ากิโล
ห้ากิโลเฮ้ยใหญ่อยู่นะ ใหญ่มาก
คุณธวัชชัยบอกว่าตัวเองทำสวนทุเรียนพันธนีในพื้นที่สามไร่เศษหลายปีแล้ว
ปีนี้ผลผลิตดีมาก
ลูกสวยน้ำหนักดีนี่
คุณดูเนี่ยเขาเก็บทุเรียนโยนลงมาเออ

แต่อย่างที่เราเห็นนะว่ามันมีทุเรียนแปลกอยู่หนึ่งลูก
ทั้งสวนเนี่ยมันมีลูกเดียวที่ออกเป็นสีทองแบบนี้
คุณธวัชชัยเองก็บอกแปลกมาก
แล้วคนที่มาช่วยตัดก็บอกแปลกไม่เคยมีใครเห็นทุเรียนแบบนี้มาก่อน

มันก็ดูจะปกติแต่
ปกติเนี่ยถ้ามันสีแบบนี้มันต้องสุกแล้ว
แต่เนี่ยมันยังเป็นทุเรียนดิบอยู่

ครับเนี่ย โยนไปก่อน คุณธวัชชัยบอกว่าเขาก็เชื่อว่าทุเรียนดิบสีทองลูกนี้นำโชคแน่เลยอาจจะทำให้เขาเนี่ยมีทุเรียนขายดีราคาดี ถ้า
๑๒๓๔๕เอาอย่างนี้มั้ยคุณติดต่อขอซื้อ
ผมหนึ่งสองสามเอ้าอะไรอะ เอาอย่างนี้ไหม
คุณติดต่อขอซื้อ มาออกรายการ เนี่ย เอาแต่เรื่องเสียตังค์มาให้เนี่ย
เขาตั้งชื่อให้ด้วยนะว่าชะนีสีทอง
ใช่เดี๋ยวรอดูไหมว่าตอนมันสุกมันจะเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าปอกออกมาเนื้อข้างในเป็นสีเขียวทำไง

แต่เรื่องผลไม้แปลกเราก็เล่าถึงเยอะเหมือนกันนะ